เสนอภาพของการที่จังหวัดเชียงรายเองนะครับ
ก็มีการจัดเดินขบวนขึ้นไปนามัศกาลพระธาตุดอยคำนะครับ
ซึ่งขออภัยพระธาตุดอยตุงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ซึ่งครั้งนี้เองทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ก็นำพุทธศาสนิกชนไปร่วมนามัศกาลพระธาตุดอยตุงประจำปีนี้
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับ
คณะสงฆ์จังหวัดเชียงรายร่วมการประกอบพิธีส่งน้ำพระธาตุดอยตุง
วัดพระธาตุดอยตุงตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สาย
ในประเพณีนามัศกาลและส่งน้ำพระธาตุดอยตุงประจำปี สองพันห้าร้อย
โดยมีนายบุญส่งเตชมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากครับ
สำหรับพระธาตุดอยตุงเป็นพระธาตุสร้างมานานกว่าพันปีแล้วนะครับ
โดยครูบาศรีวิชัยได้นำคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชน

ต่อมามีการปรับปรุงเป็นระยะ
และทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่หรือว่าเดือนหกเหนือ
ก็จะมีประเพณีเดินขึ้นดอยไปนามัศกาลและส่งน้ำพระธาตุดอยตุง
ซึ่งปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันมายาวนานตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับ
โดยพระธาตุดอยตุงเป็นพระธาตุประจำปีกุล
ประเพณีนี้จึงเป็นเสมือนการรวมพลคนปีกุล
ได้ร่วมนามัศกาลและก็ส่งน้ำพระธาตุ
ส่วนคนที่เกิดปีอื่นก็สามารถเข้าร่วมประเพณีได้ครับ
เพราะว่าเชื่อว่าการเดินขึ้นดอยไปนามัศกาลแล้วก็ส่งน้ำพระธาตุดอยตุง
เป็นการสั่งสมบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นมงคลกับชีวิต

ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดจะประกอบกิจการใด

ก็จะประสบผลสำเร็จในทุกประการนะครับ
ก็ถือว่าเป็นงานบุญที่นำมาบอกต่อคุณผู้ชมด้วย